ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลมีพิธีทำบุญตักบาท
รวมถึงการรดน้ำขอพรจากนายรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ
โดยนายรัฐมนตรีขอให้คนไทยทุกคนอโหสิให้กัน
จับมือกันก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไทยอย่างมีความสุข
ติดตามจากรายงานครับ พอใกล้ถึงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นายกรัฐมน
รีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็จะเปิดทำเนียบให้คณะรัฐมนตรี และผู้นำเหล่าทัพข้าราชการและสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล เข้ารดน้ำขอพร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยก่อนพิธีรดน้ำขอพรจะเริ่ม นายกรัฐมนตรีและคณะ
ได้ร่วมตักบาทพระสงฆ์หกสิบสองรูป
ที่บริเวณสนามย่านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
หลังตักบาทนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พลอากาศเอกประจินจันตองและพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
รองนายกรัฐมนตรีได้เปิดโอกาสให้ทุกคน
เข้ารดน้ำขอพรตามประเพณีไทยที่สืบสารกันมานาน
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างอบอุ่น
และเป็นกันเองอย่างที่เห็น
หลังรดน้ำนายกรัฐมนตรี
วยพรและขอบคุณบรรดาข้าราชการทุกคน
ที่ทำงานร่วมกันมาตลอด ห้า ปี
ตนเองรู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่น้องกัน
มากกว่าผู้ใต้บังคับบัญชา
และหากสิ่งใดที่ได้ก้าวล่วงไป
ก็ขออโหสิกรรมให้แก่กัน
สิ่งไหนก็ตามที่ผมได้ก้าวล่วงท่านไป
หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างก็ขออโหสิก็แล้วกันนะ
หวังว่าทุกคนคงเข้าใจว่าเพราะเหตุใดนะครับ
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผม มีความสุขนะครับ

ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
และนอกจากจะเป็นวันดีที่ได้ทั้งทำบุญและรับพรจากผู้บริหารประเทศแล้ว
วันนี้ยังได้เห็นภาพน่ารักที่ผู้สื่อข่าวไม่ค่อยได้เห็น
โดยเฉพาะความรักและความผูกพันของผลเอกประยุทธ์และผลเอกประวิทธิ์
ที่เดินจูงมือพี่ใหญ่เข้าไปในตึกไทยคู่ฟ้า
ซึ่งภาพน้องเดินจูงมือพี่ใหญ่ถือเป็นครั้งที่สองที่สื่อมวลชนได้เห็น
โดยครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
และวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้ยื่น
ให้พี่ใหญ่จับอีกครั้ง
หลังจากที่พลเอกประวิทย์หายจากอาการท้องเสีย
และได้ลาประชุมคอรมอไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ขณะที่กระแสข่าวเมื่อสองสามวันก่อนหน้า

สนับสนุนพลเอกประวิทย์ได้หายไปจากระบบ
ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะทยอยหายไปเหมือนกับกรณีเฟซบุ๊คเพจของ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ที่มีคำสั่งย้ายจากข้าราชการตำรวจ
ไปเป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา

จะมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นกับพลเอกประวิทย์หรือไม่

ถือเป็นนายตำรวจคนสนิทของพลเอกประวิทธิ์
และเคยเป็นถึงรองโฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และล่าสุดเฟซบุ๊คเพจทั้งหมดของพลเอกประวิทย์ก็กลับมาเปิดได้อีกครั้ง
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน